สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเอาล่ะ
เจอกันในวันจันทร์แบบนี้เป็น
เป็นจันทร์ที่ร้อนแรงจริงร้อนแรงนี่หมาย
ถึงอากาศร้อนหรือหมายถึงอะไรที่มันร้อนแรงคะ โอ้โหข่าวสารก็ร้อนแรงรวมไปถึงอากาศโอ้โห ก็ร้อนเหมือนกันนะ
ไทยให้มันดังไปเลย เอาละฮะก็ทำการแข่งขันกันน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ
ติดตามกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็วันนี้นะครับ
เรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะแยะมากมาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

เอ้าคุณผู้ชมอยู่ก็ตีกันแบบนี้
เพลงมันดังแล้วยังไงเรื่องของเรื่องที่ตีกันอะเพราะว่าเปลี่ยนเพลง
เอ้างานนี้มีคนเจ็บนะ
ส่วนงานนี้หนุ่มขอเงินแม่ไม่ได้คลั่งทำลายข้าวของในบ้านเละเทะ
แม่กลัวบานปลายตัดสินใจแจ้งตำรวจ
ส่วนนี้ก็ตีกันไม่ยั้งแล้วยิงเลยด้วย
โอ้โหในงานแสดงสินค้าราคาถูก
สรุปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ส่งข้อความมาได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ช่องทางไลน์ของเราเปิดรับข้อความจากคุณผู้ชมตลอดอยู่แล้ว
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบางคนบอกส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ส่งมาได้ทุกวันจะส่งเมื่อวานส่งวันนี้ส่งตอนนี้ก็ยังได้
แล้วก็คุยกันมานะใช่ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหเขาบอกว่า
ตีกันเละพังกันยับสำหรับงานนี้

เพราะว่าอยากฟังเพลงไก่จ๋า

พอแล้วพอแล้วนั่งบน
ตีกันเละโอ้ยพังไปหมด

คุณ เฮ้ยจะฟังไก่จ๋า
จะฟังไก่จ๋า เฮ้ยเอาไก่จ้อไปก่อน
ไก่จ้อไม่เอางั้นถ้ามีไก่จ้อก็เอาน้ำจิ้มมาด้วย
เฮ้ยโอ้โห
นี่คือเธอตีกันแบบรุนแรงเอาเก้าอี้ปลาใส่กันด้วยอะ
นั่นน่ะสิครับพังเละเทะบอกไว้ก่อนไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ
แล้วที่ทำกันแบบนี้สุดท้ายเดี๋ยวก็เป็นคดีความกัน
แต่เล่าให้ฟังแบบนี้ภาพที่เห็นนี่คือเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
รายหนึ่งที่ชื่อว่าลูกเกดเครื่องสองพันนำมาโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีข้อความด้วยนะตัดเพาะแหละบอกว่า
ชีวิตนักร้องนักดนตรีต้องแขวนอยู่บนเส้นได้
ตีกันข่าวของพังเสียหายหาคนรับผิดชอบไม่ได้
เศษแก้วนี่กระเด็นเต็มไปหมดแล้วแถมไปตีคอนวอยพังอีกต่างหาก
เนี่ยค่ะคือนักดนตรีเขาบอกว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นก็เลยโดนไปด้วยเนี่ยนะ
ทีนี้คุณเกดผู้ใช้เฟซบุ๊กนี่แหละเขาเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ทางวงดนตรีกำลังเล่นเพลงจังหวะสนุกสนุกจังหวะมันมันดนตรีที่มันแบบเล้าใจ
เพราะอะไรนี่เป็นงานฉลองนาคใหม่ไงอยู่ที่ลำลูกกาคลองเก้าจังหวัดปฐุมธานี
แต่กลุ่มวัยรุ่นเองก็อยากจะสนุกสนานใช่ไหมคะก็ขอเพลงสติงแล้วออกมาเต้นกัน
เขาก็เล่นให้ตามคำขอ จัดไป
แต่เพราะเอิญพ่อนาค ค่ะ
อยากจะขอให้ร้องเพลงไก่จ๋าหน่อยได้ไหม
ได้สิทางวงจัดให้เพราะว่าพ่อนาคเป็นเจ้าของงาน

พอทันทีทันใดที่พ่อนาคขอมาแบบนั้นไม่นานค่ะ
เพื่อนของนาคเดินมาเลยเดินอ้อมมาข้างเวที
บอกกับคนที่คุมคอนวอยเนี่ยบอกเฮ้ย
ถ้าพูดสุภาพแบบนี้ไม่น่ามีปัญหา
แต่ประเด็นคือมันเป็นคำหยาบคายแล้วมีน้ำเสียงอะไรประกอบกันด้วย
ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่คุมคอนบอยเนี่ยนะโดนตบหน้าค่ะ
ก็เลยเละเทะกันอย่างนี้เลยอะครับ
สรุปเลยนะครับงานนี้วงดนตรีเขามีคนบาดเจ็บหลายคนนะ
ทั้งถูกทุบด้วยเก้าอี้ถูกต่อยก็มี

ถูกขวดเหล้ามาปลาเข้าใส่ตรงโหนกแก้มพอดี
รู้ไงเกิดอะไรขึ้น แก้มฉีกขาดเย็บถึงสิบสี่เข็ม แผลใหญ่เลยนะครับ ยังไงอะ อุ้ยแผลใหญ่เลยค่ะ
จากคนเจ็บแล้วนะยังมีข้าวของเสียหายไมโครโฟนสามตัวพัง
นักร้องเครื่องแต่งหน้าพังเสียหายด้วย
โอ้โห อะหลังเกิดเหตุนะครับทางวงดนตรีก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่
สพลำลูกกาแล้วฮะแต่อย่างนี้
คู่กรณียังไม่ติดต่อมาเพื่อรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ดิฉันอยากจะร้องไห้แทนคนจัดงานรวมถึงคนที่เขาเป็นเจ้าของข้าวของพวกนี้

เป็นงานดีงานบุญด้วยเห็นบอกเป็นเรื่องการฉลองพระนาคใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยเราเตือนกัน
ถ้าจะให้เดาก็คงเป็นเพราะเรื่องของสุราอีกนั่นแหละ

อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของลูกคนหนึ่งขอเงินแม่
จะขอเงินแม่ไปซื้อของ
จะเอาไปใช้หนี้แม่บอกไม่ได้
สุดท้ายนะลูกนี่คลุ้มคลั่งทำร้ายแม่
แม่ต้องบอกคุณตำรวจมาช่วยหน่อย

เรามาคุยกัน ถ้าถ้าคุยรู้เรื่องตำรวจเขาก็ไม่ทำลายโอเคเปล่า

นี่ค่ะตำรวจกี่นายคุณนับดู

แล้วมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เราคุ้นตา

เนี่ยแล้วไม้งามเขามีหลายรูปทรงเห็นไหมคะ
ก็เอาไว้จับในลักษณะหลายท่าทาง

ใช่เอาไว้เกี่ยวเอาไว้ดึงอะไรก็ว่ากันไป
คือตำรวจนำกำลังมาจับตัว
วังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด เพราะผู้ชายคนนี้ในบาสเนี่ยนะ ครับ
คุ้มคลั่งทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหาย
เนี่ยค่ะตำรวจเลยมาถึงที่นี่นะคะเพราะว่าแม่เป็นคนโทรแจ้ง

แม่ของในบาสเนี่ยบอกลูกชายออกจากงานมาเป็นปีแล้วอะเพราะ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ก็ไม่ยอมทำอะไรคุณชนะ

หลังมาเริ่มขอเงินแม่บ่อยครั้งขึ้น
วันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายมาขอเงินแม่พันหนึ่งบอกแม่
เดี๋ยวผมเอาไปใช้หนี้แต่แม่ไม่ให้ไงเห็นว่ามาขอบ่อยแล้วนะแล้วก็กลัวว่าลูกเนี่ย
จะเอาไปใช้ในทางที่ผิดแล้วไปซื้อยาเสพติดแบบนี้ไง
นี่ช่วงที่จับเนี่ยนายบาสออกมานะโอ้โหถูกจับกุมเอาไว้แบบนี้ก่อน
เพราะดูแล้วเหมือนจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่ถึงแม้ว่าทำท่าเหมือนคุยรู้เรื่องวางอาวุธแล้วแต่ข้างในอาวุธเพียบ
โอ้โหแล้วทางคุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยโมโหเป็นประจำอารวาสทำลายข้าวของ
แล้วกลัวกับเรื่องของพฤติกรรมแม่บอกแบบนี้ว่าเคยเห็นบาสเนี่ย
ไปเก็บเอาอะไรไม้เบสบอลบ้างขวานบ้างมีดบ้างเอามาไว้ในห้องนั่นแหละ
กลัววันดีคืนดีมันเอามาใช้ตีแม่ขึ้นมาทำไงอะ
แล้วแม่เป็นคนบอกเองนะเรื่องนี้แม่เป็นคนบอกนะว่า
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายเคยเสพยาบ้า อ้าว
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้กลับมาเสพอีกหรือเปล่าตัวเธอก็ไม่กล้าถามกลัวไง
เออกลัวจะโมโหแล้วเนี่ยค่ะคุณตำรวจเข้าไปในห้องเห็นอย่างที่คุณชนะบอกจริง
งขวานมีดค้อนแล้วมีดอุ้ยปลายแหลมสักขนาดนี้
แล้วดูที่เขาทำลายข้าวของ โอ้โหพังเสียหายแล้วเนี่ย
หน้าฝนแบบนี้จะเอาที่ไหนเก็บน้ำเดือดร้อนกันไปหมด

ใช่แต่ว่าหลักฐานสำคัญคืออุปกรณ์ยาบ้าเนี่ยตำรวจตรวจแล้วไม่เจอนะคุณชนะ
แต่ก็ไม่ได้ชะล่าใจก็นำตัวในบาสเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดที่สพเมืองตราด
คุณผลเนี่ยก็คือไม่พบนะ
ไม่พบสารเสพติดก็เลยปล่อยตัวกลับบ้านนะฮะ
ตำรวจก็เลยถามว่าทำไปทำไมแบบนี้
สุดท้ายในบาสบอกมาว่าน้อยใจแม่แม่ชอบบน
โอ้โหน้อยใจแม่ก็คุยกับแม่ดีไม่ใช่ไปทำลายข้าวของ

วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะ
แล้วก็พบว่าที่บ้านปิดเงียบเลย
แล้วเพื่อนบ้านก็บอกนะบอกว่าโอ้แม่ของนายบาสไปทำงาน
ส่วนในบาสเนี่ยหลังจากตำรวจปล่อยตัวออกมา

แล้วก็ไม่ได้ยินนะเขาบอกว่ายังไม่ได้ยินมีเรื่องมีราว
ยังไม่ได้ยินว่ามีปากมีเสียงกับแม่อีกนะ
ถ้ากลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ผมว่าก็โอเคนะ
อันนี้ดีนะคะแล้วก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ

โอ้โหเรื่องนี้ต้องดูเลยล่ะครับเพราะว่าในงานแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นงานแสดงสินค้าราคาประหยัด

แต่เรื่องของเรื่องนะครับมีกลุ่มวัยรุ่นตีกัน
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มาแล้วมีคนคนหนึ่งไม่แน่ใจใช่เจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ถือปืนมาด้วยอะครับ
มา มามาบอกมึงนะบอกมึงดีนะ บอกมึงดีนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไปไป ใช่

พี่ โอ้โห สุดยอดเลยพี่โอ้โห

สอหอนะคะ มีปืนแล้วชนะทุกอย่างเหรอ

เราก็มาเที่ยวอย่างสนุกอะ ไม่คุมเหตุจากกลุ่มไหนไม่รู้แล้ว ก็มาเบ่งอะ โอ้ย
เอาเท่าที่ดูเอาทุกคนอยากสนุกกับผมเข้าใจ
แต่พอมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นอ้าวเจ้าหน้าที่เขาก็มา
ในนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่สอหอถูกไหม
ลักษณะเหมือนว่าเขาตีกันแล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามมาไก่เกลี่ย
ก็คือพยายามแยกแยกกลุ่มที่เขาตีกันออกไปเพื่อไม่ให้ตีกันอีก
แต่เรื่องของเรื่องในภาพเดี๋ยวจะได้ดูนะอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
มีคนคนหนึ่งที่ใส่เสื้อเหลืองเหมือนกับว่าอยู่ในกลุ่มของเจ้าหน้าที่สอหอด้วย
เป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แต่เห็นเขาเดินมาแบบนี้
คนนี้ใช่ไหมเสื้อเหลืองนะ ใช่เสื้อเหลืองเนี่ยเหมือนมีอาวุธด้วยไง
อันนี้ก็เลยน่าแปลกใจเอ๊ะอยู่พกพาอาวุธปืนมาได้เหรอ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบ

จัดแสดงสินค้าราคาถูกบนถนนหาทัยราช
แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพหานคร

เนี่ยคนที่เสื้อเหลืองเนี่ยชูปืนขึ้นมาแบบเนี้ย

ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่ามีกาดหลายคนยืนควบคุมสถานการณ์อยู่
แต่กลับไม่มีใครห้ามผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้สักคนเลยอะ

แล้วดีเจนะยังประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงด้วยว่า
ห้ามไม่ให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยทะเลาะวิวาดกัน
แต่ประกาศไปก็เท่านั้นพูดเหมือนหูทวนลม
ไม่มีใครฟังทั้งสองฝ่ายก็อะไหนก็คือถูกแยกแล้วใช่ไหม
ก็พากันเดินออกไปนอกงานแล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยคุณ
ช่วงออกไปนอกงานเนี่ยเหมือนกับว่าไปตีกันอีกไง
นั่นสิแล้วก็มีการยิงทำให้มีผู้บาดเจ็บถึงสี่รายนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนวมินค่ะ
ทะเลาะวิวาดกันตั้งแต่ในงานแล้วค่ะจากนั้นน่ะ
มาช่วยเคลียร์ให้เรื่องราวมันมันโอเคแต่เนี่ยดูสิครับขาเป็นรู

น่ากลัวเนอะเวลาไปงานแบบนี้อย่างนี้จะกล้าไปเอาจริงไหม
น่ะสิครับเพราะว่าไอ้งานแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ
หลายคนเขาก็พาพาลูกพาหลาน ครอบครัว
คนในครอบครัวไปเที่ยวกะจะไปสนุก
เอางี้แล้วกันเป็นไปได้นะ
ผมว่าต้องตรวจแล้วนะ ใช่ไหมว่าพกพาอาวุธอะไรเข้าไปหรือเปล่า ตรวจอาวุธด้วยนะ ใช่
อันนี้เราก็เป็นห่วงบรรยายกันนะคะ
ดูเรื่องราวบนท้องถนนไม่ใช่ว่าบนถนนจะเจอรถเท่านั้นนะคุณชนะ
ยังไง แล้ว เจอผู้ชาย ผู้ชายเปลือยกลายนอนอยู่กลางถนน
เฮ้ยทำไมทำแบบนี้ไปดูกันหน่อย
คุณชิสา ผมตกใจคุณคุณพาผมไปดูผู้ชายเปลือย ค่ะคุณ
ไม่ได้มีเจตนาให้ไปดูความโป๊เปลือย
แต่ไปดูว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
คุณถึงมานอนตากแดดตากลมอยู่กลางถนนแบบนี้

ผู้ชายคนนี้รูปร่างผอมนะมีนอนกระดิกเท้าดิ๊ก
เดี๋ยว อย่างนี้หมายความว่าไง
ไม่รู้สิคืออายุน่าจะสักห้าสิบปี
นอนเปลือยกายล่อนจ้อนอยู่กลางถนน
แต่ว่าเขาบอกนะนักข่าวที่แบบลงพื้นที่มา
บอกลักษณะเหมือนตัวเกร็งมือเท้าสั่น
ไอ้ที่กระดิกเท้าอยู่ไม่ใช่ว่านอนกระดิกเท้าสบายใจนะ
เหมือนแบบ ใช่เหมือนอารมณ์เส้นกระตุกแบบนั้นนะคะทำให้รถที่ขับมาเจอเนี่ย เขาชักจนตัวเกร็ง
ต้องหยุดนะบางคันหลบอย่างกระทันหัน
จนกระทั่งว่ามีพลเมืองดีเห็นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เออเอาเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่เขาก็รีบมานั่นแหละ
ตอนแรกเอาร่มมากางบังแดดให้เลยนะ
ค่ะ เออ เพราะไม่ไหวคุณผู้ชมไปนอนกลางแดดแบบนั้นน่ะ
เอาจริงนะเสียชีวิตได้นะ
เป็นไปได้เลยค่ะเนี่ยแล้วก็ช่วยโบกรถให้รถผ่านไปเนี่ยนะคะ
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นมาค่ะคุณชนะคุณผู้ชม
แต่เขาเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มลงนอนอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มแบบอยากจะสอบถามแล้วเห็นว่าลุกขึ้นมาได้ใช่ไหม
ก็เลยซักถามชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนเจ็บอะไรหรือเปล่า
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมจะพูดจาด้วยเลยอะ

เห็นท่าคุยไม่รู้เรื่องเอางี้ต้องรักษาเรื่องของชีวิตเอาไว้ก่อน

เลยส่งไปตรวจร่างกายก่อนนะครับที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวจะทำการประสานตามหาญาติให้มารับตัวต่อไป
ถ้าเจอญาติแล้วก็ฝากดูแลกันหน่อยแล้วกัน
เป็นห่วงนะปล่อยออกมาแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อะมาเรื่องกันแบบว่าความอันตรายที่มันมาในทุกรูปแบบ

แล้วเนี่ยมีเด็กอยู่ในบ้านแต่อยู่แบบเดียวไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย
แล้วไปเจอกับใครไปเจอกับลักษณะของคนโรคจิต
บุกเข้ามาคุกคามถึงในบ้านเลยครับ

คุณผู้ชมดูอยู่มาอย่างนี้แล้วมากอดกอดกอด
กอดเด็กเขาก็พยายามจะแบบผลักผลักออกไป

เด็กตัวแค่นี้เองอะสามสี่ขวบได้อะค่ะ
ใช่ครับคุณชิสาน่ากลัวมากเลยฮะ
ประมาณสักสี่ขวบอะฮะเดินเล่นอยู่ในบ้านของตัวเอง
แล้วชายหนุ่มคนนี้เดินมาสักพักเข้ามาในบ้านเลย
ดู เนี่ยอาศัยจังหวะประตูเปิดอยู่ไง
ค่ะแล้วก็คว้าตัวเด็กแล้วก็
เหมือนแบบมากอดแล้วก็ประกบปาก

เนี่ยค่ะแล้วแม่ของเด็กกับคนในบ้านก็วิ่งออกมานะคะ

เห็นแบบนี้แล้วตกอกตกใจเป็นพฤติกรรมอุกอาจ
แล้วก็เป็นภัยต่อสังคมจริงค่ะ
แต่เราตรวจสอบคลิปนี้เหตุการณ์นี้แล้วนะครับ
ค่ะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย
น่าจะเกิดขึ้นในต่างประเทศ
โอ้โหแต่เห็นแล้วเนี่ยต้องเป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะ

เนอะบ้านช่องบางครั้งบางครั้ง
ยิ่งตอนกลางวันเราคิดว่าไม่มีอะไรนะ
แต่ถ้ามีประตูบ้านเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ปิดไว้ก่อนเลย

นั้นเป็นขั้นตอนแรกในการป้องกันที่จะไม่ให้ใครเข้ามาในบ้านเรา
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเด็กเล็กก็อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว

ค่ะเตือนกันตรงนี้แล้วกันนะคะ
มาดูเรื่องราวที่ทำให้สาวพนักงานร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งถึงกับภาวะเลยนะคะ
เพราะว่าถูกหนุ่มวัยกลางคนเนี่ยเข้ามาขอเงินในระยะประชิดเลยค่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไงตั้งสติแล้วไปดูค่ะ
เดี๋ยวครับ ตอนนี้ แจ้งหาไปนะครับ ไม่ได้อยู่ครับ เฮ้ย
คุณชิสาอยู่เปิดมาแล้วตัวเล็ก
เออเรียกซะแหมออดอ้อนนะ

เนี่ยสองคนเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ชิวก็ตกใจสิคะต้องถอยหลังกรูดไปเลยแบบนี้
เออฉากหนีไปนี่เดี๋ยวบอกเป็นตาย่านตาย่านคืออะไร
กลัวกลัวภาษาอีสานนะพอเห็นผู้ชายเสื้อแดงน่าจะเป็นเจ้าของร้านไหม
เดินมายกมือไหว้นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งคือร้านหมี่ฮกเกี้ยนคาเฟ่นะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะครับคงเห็นเหตุการณ์แล้วนะคุณผู้ชม
พนักงานสาวสองคนเนี่ยนั่งเคลียร์บินอยู่กดมือถืออยู่แต่สักพักหนึ่งมีผู้ชายน่าจะวัยกลางคนนี่แหละเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็พูดจาออดอ้อนเธอตกใจต้องรีบหนีไปสิคะ

ตัวเล็กจ๋าขอเงินห้าบาทได้ไหม คือกะว่าจะอ้อนเรียกแบบนี้แล้วเขาจะให้เหรอไม่สิคะสุดท้ายยังไง
เจ้าของร้านก็ต้องเคลียร์กับหนุ่มคนนี้ถึงจะเรื่องราวยุติลงคุณชนะ
จากการสอบถามนะครับได้ทราบว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นชายไร้บ้านกับคนเร่ร่อนนั่นแหละครับ
เที่ยวขอเงินชาวบ้านแถวเนี้ยเขาไปทั่วแต่ถ้าทางตอนมาขอเงินของผู้ชายคนนี้
ไม่น่าไว้วางใจเพราะว่าอะไรชอบเดินเข้ามาในระยะประชิด
ยิ่งถ้าเป็นสาวแล้วก็จะมีพูดจาแบบอ่อนหวานไง ออดซะนิดนึง

เนี่ยภาพแบบนี้เห็นแล้วก็ต้องระวังภัยสาวจริง
เอาภาพนี้มาช่วยกันฝากเตือนภัยครับ
เรื่องราวของสังคมมันเป็นแบบนี้ไง
อยากจะเปิดเผยอยากจะพูดคุยทักทายกับใครก็ได้นะ
แต่พอเราเห็นข่าวแบบนี้เราเริ่มรู้สึกกลัวที่จะคุยกับคนแปลกหน้า
โอ้โหผมไม่กล้าพูดเรียกใครเลยนะตัวเล็กจ้าตัวเล็กจ๋าเนี่ย

คุณเรียกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอปกติอะ
ตัวเธอตัวเธอมาดูเรื่องนี้ดีกว่าตัวเธอ
ตำรวจทองผาภูมิครับไล่ล่าระทึกหนุ่มซิ่งปาเจโร่ขนแรงงานเถื่อน
ไปดูสิครับว่าเขาขนมากี่คน
คนครับแล้วก็คนขับ

โอ้โห คุณชิสา

เบียดหน่อยดิฉันว่ามีแปดมีเก้า

คนที่ขนมาเนี่ยสิบห้าคน
รวมคนขับอีกหนึ่งคนทั้งหมดที่อยู่ในรถ

มิซูบิชิปาเจโร่หมายเลขทะเบียนขอไข่วแหวนหก

ทางตำรวจทองพาภูมิขอได้บันทึกเอาไว้เลย
แล้วก็บอกว่านี่คือผลงานในการจับแรงงานต่างด้าว

ลักษณะรถมันเลยสุดท้ายมาเกิดอุบัติเหตุจอดอยู่ตรงนี้

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเนี่ยกวาดจับกลุ่มทุกคนเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมค่ะ
ตำรวจสพทองผาภูมิได้รับแจ้งจากสายข่าวนะ
ว่ามีขบวนการขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมามาจำนวนมาก

หลังที่ว่าการอำเภอทองผาภูมินี่แหละ

แล้วสายข่าวบอกด้วยว่ารถยนต์ที่ใช้ขนมานี่คือปาเจโร่

นี่ไงตำรวจเขาก็เลยผนึกกำลังมา

จับตาดูเลยค่ะว่าใช่รถคันนี้ไหม

สกัดจับจนได้นะคะเพราะว่าขับไปตามถนนสายสามสอง
แต่ว่ายังไงพอคนขับปาเจโร่เขามาเจอด่าน

จนกระทั่งมาถึงบริเวณบ้านแก่งจอหมู่สี่ตำบลไซโยกก็เสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วก็ชนเสาไฟฟ้านี่แหละ
อ้าวพอชนแล้วเป็นยังไงอะทั้ง แรงงานเถื่อนที่หนีมา
แล้วก็คนขับก็ต้องรีบลงจากรถเนาะพยายามหนีแต่สุดท้ายไม่รอดฮะ

แล้วอย่างนี้ในรถเนี่ยไม่ได้เจอแค่แรงงานเถื่อนนะ

ทั้งยาไอซ์ยาบ้า
ตอนนี้ที่เห็นเดินขึ้นไปเนี่ยเขาให้จำลองดูนะ
ว่ายัดกันเข้าไปยังไง มากันยังไงอยากรู้อยากเห็นว่าอัดมาเป็นแบบไหน
สุดท้ายเนี่ยครับแรงงานก็ต้องเอายอมยอมเข้ามาให้ดูอีกสักที
แล้วก็เดินลงมานับนับว่ามีกี่คนเอาไปถามคนขับรถแล้วกัน
นายนารินวู้ชัยภูมินะครับ
อายุยี่สิบแปดปีคนขับรถสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากนายก๊อฟ
ให้ขับรถไปรับแรงงานเถื่อนเหล่านี้
นำไปส่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
พอไปถึงจุดหมายแล้วเนี่ยก็จะได้รับค่าจ้างเป็นเงินจำนวนห้าพันบาท

นี่ไงส่วนแรงงานชาวเมียนมาก็ให้การผ่านล่ามนะคะ
ลักลอบเข้ามาโดยใช้ช่องทางธรรมชาติ
พอข้ามแดนมาได้ก็ต้องเดินทางต่อด้วยรถยนต์
จากนั้นจะลงเรือไปตามอ่างเก็บน้ำเขื่อนวัชิราลงกร
รวมระยะเวลาเดินทางแล้วสองวันเต็มค่ะ

คือเขาต้องการเดินทางไปทำงานในพื้นที่จังหวัดชั้นใน
เมื่อถึงที่ทำงานก็จะต้องจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้าคนละ สองถึงสามหมื่น บาท
คุณดูนี่ขบวนการค้าแรงงานค้าชาวต่างด้าวเลยนะ
ซึ่งตำรวจก็จะเร่งขยายผลหาตัวในหน้า
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับช่วงนี้คุณตำรวจก็ต้องทำงานหนักจริงนะฮะ
เรื่องของการขนย้ายแรงงานเถื่อนจากเมียนมา

คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่แฟนคลับจัดพิธีรำลึกการจากไปให้กับคุณแตงโมนิดากันหน่อย
คือจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
คือตอนนี้ชาวบ้านเรียกตรงนั้นว่าเป็นท่าเรือพัทรธิดาไปแล้วนะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้ที่ไปร่วมงานเนี่ยก็คืออาจารย์เจจักรินนะคะ
ผู้ที่อ้างว่าสามารถสื่อสารกับคุณแตงโมได้
ก็เดินทางมาที่นี่ด้วยเพื่อลงเรือไปประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อและทวงความยุติธรรมให้คุณแตงโมค่ะ พระเจ้าผู้อยู่บนสวรรค์เบื้องบนทั้งหมด จงได้โปรด ประทาน ความยุติธรรมความสำเร็จ มายังโลก เมื่อสวรรค์รับรู้นรกรับรู้ดินแดนทั้งสาม ได้รับรู้แล้วจงประกาศความชอบธรรมของพระองค์
ให้แก่นางฟ้าผู้จมน้ำ นี่ค่ะเป็นเสียงของอาจารย์เจจักรินรังสิมันธนากรนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของจดหมายปริศนาดอกบัวและพวงมาลัยรวมถึงส้มเขียวหวานที่นำมาแขวนเอาไว้ที่โป๊ะท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ตามที่เป็นข่าวตั้งแต่วันที่พบศพคุณแตงโมนิดา
คงจำกันได้แหละใครที่ตามเรื่องนี้มาตลอด

อาจารย์เจเนี่ยเดินทางไปยังท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนทบุรี
แล้วก็ลงเรือไปยังจุดที่คาดว่าแตงโมตกเรือเสียชีวิต
แล้วก็ทำพิธีอธิษฐานจิตต่อพระเจ้าค่ะ
ขอให้คุณแตงโมหรือที่อาจารย์เจเรียกว่านางฟ้าตกน้ำได้รับความยุติธรรม
พออธิษฐานเสร็จก็นำดอกบัวที่มันมีเทียนไขเนี่ยลอยไปกับแม่น้ำค่ะ

แต่เล่าต่อแบบนี้ครับว่าหลังจากเสร็จพิธีเนี่ย
อาจารย์เจได้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็บอกว่า

จากแรงอธิษฐานของทุกคนนางฟ้าร้องไห้และฝากบอกทุกคนว่า
ขอให้ทุกคนอย่าทิ้งจะอยู่กับทุกคน
กว่าจะได้ความยุติธรรมทั้งหมดจะต้องได้รับผิดชอบแน่นอน
เร็วนี้อีกเจ็ดวันรู้เรื่อง
มีคนสารภาพคดีพลิกจากที่เขาสัมผัสได้เมื่อได้คุยกับนางฟ้า

แฟนที่ติดตามข่าวอยู่ก็คงลุ้นไปด้วยนะคะ
เพราะมันก็ล่วงเลยมาถึงเดือนกว่าแล้วยังไม่มีความชัดเจนอะไรครับ
ความเคลื่อนไหวทางคดีกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ทางคุณแม่พนิดานะครับแล้วก็ทนายเดชานะครับ
ได้ไปยื่นขอถอดคดีแตงโมออกจากกรรมธิการสิทธิมนุษยชนโดยคุณแม่เขาให้เหตุผลนะครับว่า
เพราะว่ากรรมธิการเข้ามาแทรกแทรงการทำงานของตำรวจไปดูเรื่องนี้หน่อยครับ
คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้นะครับทางทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับ
เป็นทนายความของทางนางพนิดาศิระยุทธโยธินหรือว่าคุณแม่ของคุณแตงโมนี่แหละ
ทนายเองเปิดเผยเลยนะครับถึงกรณีที่เมื่อวันที่เมื่อวันเวลา สิบสี่นาฬิกา
คุณผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปที่อาคารรัฐสภา
เพื่อยื่นหนังสือถึงกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาเพื่ออะไร
ไปขอถอดถอนคดีของแตงโมออกจากกรรมธิการครับ
คือทนายเดชาเนี่ยบอกว่าเป็นเพราะคุณแม่มองว่าตอนเนี้ย
กรรมาธิการได้เข้ามาแทรกแทรงการทำงานของตำรวจ
ก็เลยทำให้เหมือนว่าการทำงานการขี้คลายคดีเนี่ยล่าช้า
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่อยากให้กรรมธิการ
เข้ามาเกี่ยวข้องในคดีอีกต่อไปแล้วอะค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยคุณแม่มองว่าการมาธิการบางคนบางท่านเนี่ย
แทรกแทรงการทำงานของตำรวจเช่นไปสั่งให้เอาผู้ต้องหาเข้าเครื่องจับเท็จ
ไปสั่งให้เอาเรือไปเก็บนะเก็บเรือไม่ดีนะ
ไปตำหนิการทำงานตำรวจนะครับแล้วก็ไปสั่งตำรวจว่า
ให้ไปสอบพยานผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างเนี่ยหลายอย่าง
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาก็รู้สึกอึดอัดที่ถูกแทรกแทรงการทำงานนะครับ
คุณแม่ก็เลยว่า ไม่อยากให้ตำรวจไม่สบายใจ
ก็เลยว่าจะไปไปยื่นคำร้องถอนเรื่องออกจากกรรมาธิการนะครับ
อะนอกจากนี้นะครับทนายเดชายังบอกว่า
จากไปยื่นขอถอนคดีออกจากกมทแล้วเนี่ย
ยังไปยื่นขอถอนหนังสือมอบอำนาจที่แม่เนี่ยเคยบอกให้
เต๊ะสตวัตและแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา

เพราะว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์
สื่อเกี่ยวกับผลการชนะสูตรทำให้ตำรวจมองว่า
จะทำให้รูปคดีมันเสียหาย

นั่นคือสิ่งที่คุณแม่แล้วก็ทางทนายเขาบอกมา
ใช่ค่ะส่วนหลังจากนี้นะกรรมธิการและแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ก็จะสืบหาความจริงในคดีนี้ต่อเอง
ตามที่ประชาชนหลายคนสงสัย
ซึ่งทางคุณแม่คุณแตงโมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าแม่ไม่ได้โกรธหรือมีความขัดแย้งกับคุณหญิงหมอ

ประสานความคืบหน้ากับตำรวจทุกวันนะ
ส่วนที่เคยเป็นช่องโหว่ของคดีที่ตัวเขาเคยสงสัยก็ได้แจ้งไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งรับทราบแล้วตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขจนสิ้นข้อสงสัยทุกประเด็น ส่วนคดีนะจะปิดได้ภายในสิ้น
บอกว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จสิ้นไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ถ้าไม่มีเหตุให้ต้องลื้อใหม่หรือมีใครเข้ามาวุ่นวาย
ว่าตำรวจก็จะปิดคดีได้เร็วนี้
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหากับห้าคนบนเรือเพิ่มหรือเปล่านั้น
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะพนักงานสอบสวน
หลังจากที่ได้ผลการชนะสูตรครั้งที่สอง

ก็คงตามกันต่ออีกนะคะจะได้สิ้นข้อสงสัยกันสักทีนะคะ มาเรื่องนี้กันบ้างเรื่องของอุบัติเหตุ การขับรถเราย้ำเตือนกันเป็นประจำนะคะว่าให้เขา
วินัยจราจรจะเลี้ยวไปทางไหนจะซ้ายจะขวา
ให้เปิดไฟเลี้ยวหน่อยเป็นสัญญาณเตือนให้คนที่เขาขับตามมาได้รู้
ไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้นะคะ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
แต่จากวงจรปิดเนี่ยเหมือนกับนิ่งเลยนะ หรือมันเป็นมุมหักเหเราไม่รู้ไง
แต่ว่าดูจากหลักฐานที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแบบนั้นครับเพราะฉะนั้น
ก็ต้องเตือนแหละใครจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเปลี่ยนเลน
เข้าซอยเปิดไฟหน่อยจริงนะคะ หรือก่อนจะเลี้ยวเนี่ยนะหันไปดูเลยว่ามันเลี้ยวได้ไหม
ดูกระจกมองข้างกระจกมองข้างมี นะใช้เถอะครับอย่าไปเลี้ยวตามความรู้สึก จริง
ตามความรู้สึกทีไรเรียบร้อยทุกทีเป็นอุบัติเหตุ
ใช่อันนี้คือต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทจริง
คุณผู้ชมครับเรื่องของการที่เลี้ยวแล้วไปชนรถจักรยานยนต์มันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกัน

ให้ดูเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ

เท่าที่เห็นก็รถเยอะอยู่พอสมควรนะครับ

ขณะที่รถอีกคนเอ่ออีกคันนึงนะฮะ

สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุตรงทางแยกตรงนี้
นี่แหละครับ เนี่ยมีหลักฐานจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะ

ต่อไปต้องยังไงจะต้องมีไฟจราจรไหมคุณชนะ
ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

มันไม่ได้ช่วยให้แบบว่ายังไงอาจจะเสียเวลานิดนึง
แต่มันช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะนะครับ
หรือไม่เป็นพวกแบบไฟเตือนไฟกระพริบหรือป้ายเตือนอะไรแบบนี้เนาะ

ออกตัวกันไปทั้งสองฝั่งแหละผมบอกแบบนี้แล้วกันนะ
ใครก็อยากขับต่อ นะคะเออใช่ไหม
ยังไงก็ดูเอาแล้วกันชีวิตของเราคุณผู้ชมเราต้องดูแลรักษาให้ดีเคารพกฎจราจรกันนะฮะ ครับ
ไปดูคลิปนี้ค่ะเป็นการขับขี่บนท้องถนนซึ่งมันมีทางโค้ง
ทางโค้งนี่ห้ามแซงถ้าแซงก็จะเจออย่างนี้แหละค่ะ

ใช่ มันเป็นทางโค้งใช่ไหมคุณชิสา นะคะ
มันโค้งแต่ดีที่ไม่โค้งหักศอกแต่โค้งแบบระยะที่พอที่จะมองเห็นในระยะไกลนี่เริ่มเห็นแล้ว
นี่ว่าฝั่งนั้นจะแซงมาค่ะคุณ

เห็นแล้วมันมีรถสวนมาแล้วก็มันจะไม่พ้นอยู่แล้ว
ก็นั่นสิคะเนี่ยโอ้โห
สุดใจเหมือนกัน เอาดูดิโอ้โหสีขาวเขาก็หลบให้แล้วนะ ค่ะจะตกทางอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมดูเลยว่าจำเลยว่าถ้าทางโค้ง
แม้ว่ามันจะเป็นเส้นประที่เหมือนจะแซงได้ใช่ไหมถ้าเป็นเส้นทึบคือแซงไม่ได้
มีเส้นประอาจจะแซงได้จริงแต่ทางโค้งอย่าดีกว่าอย่าเลยเพราะเรามองไม่เห็นว่ารถที่สวนมาเนี่ย
จะมีมาหรือเปล่าถูกไหมคะให้ปลอดโปร่งโล่งก่อนค่อยแซงไปก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาแล้วค่ะ อะกลับมาในเบรกนี้นะครับผมอยากจะถามคุณผู้ชมนะ
อยู่ที่บ้านใช่ไหมตามหมู่บ้านต่างเฮ้ยมันจะมีช่วงเวลาที่แบบของกินของขาย
เขาขับรถมาขายอะเออจริงก๋วยเตี๋ยวป๊อกเคยได้ยินไหม มี
ป๊อกขายก๋วยเตี๋ยวต้องมีหรือบางทีเป็นไอศกรีมปั้นก็มา
นั่นไงครับบ้านหลังนี้เขารอจะกินบาร์บีคิว อ๋อเหรอ
แต่รอมาหลายวันไม่ได้กินสักทีดูซิว่าวันนี้จะได้กินไหมฮะ
นี่ครับ มานั่งรอบาร์บีคิวนะฮะ มาแล้วเสียงมาแล้วครับ
บาร์บีคิวบาร์บีคิวอุ้ย บาร์บีคิว มาขับรถเล่นปะเนี่ย บาร์บีคิว โอเค อ๋อเห็นใจจังเลยพวกคุณ

คือผมไม่ได้บอกว่าเฉพาะรสบาร์บีคิวหรอก
แต่บางคันรถที่เขาขายอาหารมาแบบไม่ได้มาช้าไง

คือคืออาจจะรีบไปไหนสักที่หนึ่ง
หรืออาจจะแบบว่าโอ๊ยหมู่บ้านนี้ครบแล้ว
ไปดีกว่าก็ได้ ยังดีเอาล่ะ
หลังจากที่รอคอยมาเป็นอาทิตย์ วันนี้ได้กินแล้วบาร์บีคิว

โอ้โห โอเคได้กินสักที
ดิฉันเข้าใจอารมณ์ตอนฉันนั้นเด็กเนี่ยนะ
ที่ฉันอยู่ต่างจังหวัดคือจะไม่มีหรอกนะร้านสะดวกซื้อร้านค้าอะไรไม่มี
ก็ต้องรอล่ะไอติมจะมาไหมวันนี้พอมาดิฉันก็วิ่งออกไปแบบนี้เลย
บางทีนะเอาฝากไปยังผู้ประกอบการร้านค้าไปตามแหล่งชุมชนยิ่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
อย่าขับเร็ว ช้าๆหน่อย เออบาร์บีคิวบาร์บีคิวจ้าไม่ใช่บาร์บีคิวงั้น ไม่ได้กินไม่ได้ขายกันหรอก ช้า ค่ะลูกค้ารออยู่ เร็วไปหน่อยนะอะยินดีกับท่านนี้ได้กินบาร์บีคิวแล้วนะคะ คุณวินวีรสิทธิ์เจ้าของ TikTok นะ น่ารักน่าเอ็นดูอ่าค่ะคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวเวลาเราหมดแล้ว แต่ว่าเราจะให้คุณผู้ชมดูภาพความน่ารักของ หมดแล้วเหรอ
น้องหมาที่เขาขยับตัวแบบว่ากระดุกกระเดียกน่ารักน่าเอ็นดู
รักน่าเอ็นดูนะอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปดู ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่นะครับเราหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ส้มโอมากยมมากมี นอกจากนี้ก็มากกอกมากขาม เป็นทุกยามมากเฟืองมากเผาบ้านเจ้าเจ้าก็ลาวมุดลำใหญ่หน่วยไส้ไส้ก็มากพัง อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม